คุณผู้ชมครับวันนี้มีการเลือกตั้งซ่อมสสเขตสองกำแพงเพชรนะฮะ
แทนตำแหน่งที่ว่างลงนะฮะตำแหน่งนี้นะฮะที่ว่างลง
ก็คือพันตำรวจโทวัยพจน์อาภรณ์รัฐ สสกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
ก็เป็นอดีตแกนนำนปชแล้วก็ถูกสารดีกาพิพากษาจำคุกสี่ปีนะครับ
แล้วไม่ไปฟังคำพิพากษาของศาลก็เลยถูกสารออกหมายจับนะฮะ
ซึ่งทำให้ความเป็นสอสอเนี่ยต้องพ้นสภาพไปแล้วก็ต้องมีการเลือกตั้งซ่อมกันนะครับ
วันนี้นะครับมีการเลือกตั้งซ่อมนะฮะซึ่งผลการเลือกตั้งการนับคะแนน
อย่างไม่เป็นทางการที่ออกมานะครับนายเพชรภูมิอาพรรัฐลูกชายของ
พันตำรวจโทวัยพฤษอาพรรัฐเป็นผู้สมัครจากพลังประชารัฐ
ได้ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนนนะครับก็เป็นคะแนนที่ชนะนายกำพลปัญญกุล
จากภักดิ์เพื่อไทยที่ได้ไป สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คะแนน
ส่งผลให้นายเพชรภูมิจะได้เป็นสอสอแทนพ่อนะฮะอันนี้ยังไม่เป็นทางการนะฮะ
นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะแกนนำพรรคพลังประชารัฐ
ก็เลยบอกว่าผลการเลือกตั้งในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่าประชาชน
ตัดสินใจเลือกรัฐบาลและคนส่วนใหญ่ก็ยังพูดถึงว่านายกรัฐมนตรี
เป็นคนที่ทำให้บ้านเมืองสงบสุขโครงการต่างทำให้ประชาชนได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง
แม้ว่าเสียงที่ออกมาเป็นลักษณะของอย่างไม่เป็นทางการนะคะแต่ความห่างของคะแนน
ทำให้เข้าใจว่านายเพชรภูมิก็คือชนะคู่แข่งแน่นอน อืมนี่ฮะ
นายเพชรภูมิก็กล่าวขอบคุณประชาชนที่ไว้วางใจเป็นตัวแทนให้มาทำหน้าที่
แต่ว่านายพันธบทโทวัยพฤษอาพรรัฐตอนนี้ก็ยังหาตัวไม่เจอ
ไม่ไปฟังคำพิพากษาของศาลในคดีที่เคยร่วมกับพวกแก่นำนปชล้มการประชุมอาเซียนที่พัทยา